เราเล่าข่าวไปว่ามีแก๊งโจรเนี่ยนะคะขับรถมาแล้วก็จะไปก่อเหตุ
แล้วจังหวะที่มันมีมุมที่เขาเดินผ่านหน้ากล้องไปเหมือนกับเห็นสองคน
ใส่เหมือนกับวิกผมด้วยแล้วเจ้าของหอเนี่ยเห็นเหตุการณ์
หน่ำยิงเลยค่ะยิงจนคนร้ายเนี่ยดูสิหนีกระเจิง
ตอนนี้ขึ้นรถไปแล้วนะแล้วก็เตรียมขับหนี
ทีนี้ถามว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้มีไหมมีนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าทางเจ้าหน้าที่สายตรวจเขาไปสกัดจับรถคันนี้ได้
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามจะสกัดจับรถคันนี้เมื่อเช้าหน่อยค่ะ

ใช่คุณทัศนัยเนี่ยแหละคือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากสายตรวจสภนาดีเนี่ยนะคะ

แล้วรถคันนี้เป็นรถต้องสงสัยว่าเอ๊ะข้างในรถมีของผิดกฎหมายมีอาวุธปืนมีอะไรหรือเปล่า
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเขาพยายามที่จะสกัดจับแล้วรถเนี่ยมุ่งหน้าเข้าเขตพื้นที่กบินบุรี
รถคันนี้ก็หนีสุดชีวิตเหมือนกันมีการย้อนสอนด้วยแล้วตำรวจนะพยายามที่จะยิงที่ยางรถด้านหน้าแล้วนะ
ปรากฏว่ายางแตกแล้วมันยังหนีต่อเนี่ยค่ะคือหนีเข้าไปในเทศบาลตำบลกบินน่ะ
จนท้ายที่สุดนะคะตำรวจเขาพยายามเร่งเครื่องปาดหน้ารถเนี่ยตกไปที่ไหลทางแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปคุมตัวทั้งสี่คนมาได้
คนนี้ที่คุมตัวมาเนี่ยนะคะผู้ชายสามคนมีนายศิรศักดิ์ต่วนสูงเนินอายุยี่สิบเก้าปี
นายสุภชัยใจประเสริฐ นายกรกฎสุขตะกัวอายุสามสิบปีแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงคือนางสาวสุวรรณา ครับ
นี่คือเขาค้นในรถนะในรถมีของกลางเพียบเลยเห็นไหมมีอุปกรณ์ในการงัดแงะมีเครื่องมือในการโจรกรรมรถจักรยานยนต์
กุญแจต่างนะ ใช่ค่ะเจอน้ำมันเบนซินบรรจุขวด
แล้วก็เจอปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกเจอนั่นน่ะวิกผมปลอม
มันก็จะสอดคล้องกับตอนที่เขาไปก่อเหตุเลย
เพราะอะไรเหมือนกับมีคนหัวยุ่งผมยาวใส่วิกเดินผ่านหน้ากล้องไปนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการไปตรวจสอบว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ท้องที่ของสพศรีมโหสดไหม
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนเขารับสารภาพค่ะว่าเขาก่อเหตุ
พยายามจะโจรกรรมบิ๊กไบท์ในพื้นที่ของสพศรีมโหสถจริง

ใช่แล้วเจ้าของหอเนี่ยเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไงเอาปืนมาไล่ยิง
ทั้งคนร้ายเนี่ยทั้งพวกเลยก็เลยกระเจิงแล้วก็ขึ้นรถหนีมา
ท้ายที่สุดพอตำรวจสกัดจับได้แล้ว
เขาก็นำตัวไปสอบสวนที่สพกบินบุรีขยายผลต่อไปด้วยนะคะ